เรามาเริ่มต้นอัปเดตข่าวบันเทิงกับซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย

นี่แหละค่ะคืออาการของคนอิจฉาตาร้อน

เพราะว่าซุปตาเบอร์หนึ่งของเราแม่อ้ำพัชราภา
หวานมากเวอร์กับคนสนิทอย่างไฮโซโพกนะคะ

เขายังไม่ให้ ใช้คำว่าแฟนใช่ ไหม หลายๆคนก็ เลยแซว ยังไม่ ให้ใช้
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ตีนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะแม่ปรากฏตัวด้วยลุคนางพญาสวยสุด
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน

และอยากให้โฟกัสไปที่เครื่องเพชร
คุณผู้ชมดูดีเครื่องเพชรนี้ที่แม่อ้ำใส่
มูลค่า เก้าสิบเก้า ล้านบาท
เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนะคะ
ซึ่งพี่อ้ำเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างอารมณ์ดีว่า
ชอบมากที่ได้แปลงโฉมแตกต่างกันไปทุกปี
คือทุกปีเนี่ยพี่อ้ำเขาก็จะมีการแต่งตัว
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนจะ มาแนวน่ารักบ้าง ค่ะ
มาแนวสวยเซ็กซี่บ้างแต่ครั้งนี้มาในลุคนางพญานะคะ
และเมื่อถามถึงดินเนอร์หวานข้ามปีกับไฮโซโพก
เจ้าตัวก็ตอบแบบขำว่าไม่ใช่มือพิเศษอะไร
แค่นัดทานข้าวกันตามปกติ
ส่วนจะเป็นมื้อฉลองครบรอบอย่างที่หลายคนแซวหรือเปล่า
ไปฟังกันเลยจ้า
นะคะช่วยช่วย เดี๋ยวพี่ ค่ะแต่มันทานตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่รู้ว่าวันไหนมีมื้อพิเศษค่ะ ไปทานข้าว ก็คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจแบบทานย้อนหลังเขาดาวไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็เจอก่อนที่บ้านแล้วเขาก็ไปกับครอบ
ครัวต่อที่เขาใหญ่ค่ะที่บ้านเขาใหญ่ เรียกว่าเป็นปีใหม่ที่พิเศษปีหนึ่งเลยครับ พิเศษเพราะว่า
มีเพื่อนๆมาอยู่รวมตัวกันเยอะก็

คะ แม่แม่แม่ พิเศษทุกมื้ออยู่แล้วปะคะ ปีเราก็ลงรูปคู่กันตอนปีใหม่เหมือน
เหมือนจะมีครบรอบกันไปเมื่อเดือนกันยาก็เลยงงว่า
มันไปครบรอบอะไรกันแน่นะคะ แต่ตอนนี้ยืนยันว่าความสัมพันธ์ก็โอเค เรื่อยๆ แล้วก็แฮปปี้ดีนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่พี่เอวางยาเอาไว้พี่เอสุภชัยผู้จัดการของพี่อ้ำเนี่ยประกาศออกสื่อแซวว่าพี่อ้ำชอบปล้นเงินพี่เอแล้วเอาไปเปย์ผู้ชายจ้าค่ะ
เจ้าตัวออกมาปฏิเสธเลยนะคะว่าอ้ำไม่ชอบเปย์เพราะว่าอ้ำเป็นคนงกแถมโบยให้ไปถามพี่เองว่าพี่เอเองว่าตัวพี่เอนั่นแหละเป็นคนที่ชอบเปย์เด็กผู้ชายต่างหากล่ะคะ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเชื่อใคร คิดว่าแม่อ้ำเนี่ยจะเปย์ผู้ชายเหรอไม่ นาง เป็นคนที่แบบ ว่า เออเป็นคนที่เรื่องเงินนี่สำคัญมากนะ สำหรับพี่เอเนี่ยถ้าจะบอกว่าเปย์ผู้ชายไม่รู้ล่ะเชื่อพี่อ้ำมากกว่า บอกว่าไม่แปลกถ้าพี่เอเปย์ผู้ชายเอาเป็น ว่าเขาก็เป็นเพื่อนกัดิฉัน เชื่อพี่อ้ำ เออ ใช่ ค่ะ นแซวหยอกล้อกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้
ไม่มีดราม่า คุณเอเนี่ยเขามีกิจการเขาอาจจะมีลูกน้องเยอะ ลูกน้องเนี่ยอาจจะเป็น ผู้ชายก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้เขาถูกไหมนั่นเรียกเปย์อีกอย่างหนึ่ง เ ออ พี่นี่โลกสวยแต่เช้าเลยนะ เออแล้วก็มองแบบนั้นไปนะคะ เปย์ให้คนอื่นๆมีความสุขก็เป็นเรื่องดีๆ ถูกไหม ค่ะ ค่ะ